ก่อนเดินทางไปเวียดนามนะครับในช่วงเย็นวันนี้เพื่อทำศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคันเลือก
การซ้อมทางกามาก็พาลูกทีมซ้อมชั่วโมงครึ่งครับเน้นไปที่การเข้าทำและลูกตั้งเตะ
โดยสุปโชคสารชาติแนวรุกของบุรีรำบอกว่าหลังจากการซ้อมทีมใกล้จะเต็มร้อยแล้วนะครับ
เรื่องของสภาพทีมแล้วก็มีเวลาซ้อมอีกครั้งก่อนแข่งเกมแรกแล้วก็หวังจะทำผลงานให้ดีในทุกๆเกม
ชุดนี้ชินพัฒนลีออกรับบทกัปตันทีมที่ทราบไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
ส่วนเวียดนามคู่แข่งสำคัญในกลุ่มของรอบคัดเลือกเนี่ยนะครับ
ภายใต้การคุมทัพของป๊าฮังซอร์ที่คุมชุดใหญ่ด้วยก็ประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม นักเตะชุดลุยศึกชิงแชมป์เอเชียออกมาแล้ว
นำโดยเหยียนกองไฮครับดีกรีนักเตะยอดเยี่ยมอาเซียนคลับล่าสุด
แล้วก็เหยื่อชุดรองแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ
รวมถึงดอกวาฮาวครับแบ็คซ้ายที่สโมสรรัสเซียบนเชียงกรัฐบัตรของเยอรมันให้ความสนใจ
แล้วก็มีทางฮาดุกจินครับกองหน้ารวมถึงบุยเชนดุง นัชวานจอมเซฟจุดโทษนะครับจากการแข่งขันครั้งที่แล้วด้วย
ฮังซอร์ก็บอกนะครับว่าเวียดนามเนี่ยก็หวังจะคว้าแชมป์กลุ่มแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย

ร่วมกับเวียดนามเจ้าภาพอินโดนีเซียแล้วก็บลูไน
โดยเกมแรกไทยจะพบกับอินโดนีเซียวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมเวลา ห้าโมงเย็น
ซึ่งรายการนี้เราไปแข่งเพื่อเตรียมความพร้อม
เพราะว่ารอบสุดท้ายเนี่ยไทยผ่านเข้ารอบแล้วในฐานะเจ้าภาพจัดการแข่งขันนะครับ